ตำรวจนำกำลังเลยไปบุกทลายอะไรรู้ไหมคุณ บ่อนไพ่โป๊กเกอร์กลางเมืองภูเก็ต ค่ะ
จับนักพนันได้เป็นสิบเลยนะพร้อมกับชิปฮะชิปของกลางจำนวนมาก
คุณผู้ชมฮะนี่ฝีมือของตำรวจสภเมืองภูเก็ต
นะครับส่วนที่กำลังสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต

สมุดจดรายรับรายจ่ายหนึ่งเล่มโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะฮะ

ลับแจ้งมาว่าร้านนี้มีผู้มาลักลอบเล่นการพนัน
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มจึงวางแผนดักซุ่มรอกระทั่งมีกลุ่มคนประมาณ
เกือบยี่สิบคนคุณขึ้นไปที่ชั้นสามภายในร้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบหลักฐานทั้งหมดนะครับ
โดยพบนายมันนามสมมุติยืนอยู่บริเวณโต๊ะแลกชิป
และยอมรับว่าเป็นเจ้ามือมีหน้าที่ในการรับเงิน
เพื่อแลกชิปให้กับนักพนันนอกจากนี้ยังมีนักพนันอีกสิบสามคนนะฮะ
ก็ล้อมวงกันเล่นโป๊กเกอร์เป็นวงใหญ่ก็ถูกรวบทั้งหมดนะครับ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่สพเมืองภูเก็ตนะฮะ
ก็ต้องแจ้งข้อหาเล่นพนันผิดกฎหมายอะไรต่าง
แม้ว่าจะเปิดเหมือนเป็นร้านหรือว่าเป็นที่พักบังหน้าก็ตามนะครับ
เนี่ยไปเจอหลักฐานเป็นชิปชิปยังอยู่นะ
ยังไม่ได้หาย ไปไหนนะ ไม่หายไปไหนนะแต่